ตำรวจท่องเที่ยวเองก็คุมตัวแม่ข่ายที่เขาบอกว่าเป็นแม่ข่ายแชร์ลูกโซ่เนี่ยแหละฮะ
หนึ่งในนั้นก็ถูกคุมตัวไปสอบส่วนที่กองปราบ
สอบประวัติบอกว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาแล้วแต่ว่าผู้เสียหายนั้นยอมความครับ
ตำรวจเตรียมใช้มาตรการยึดทรัพย์ด้วยนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวประจำท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็เชิญตัวหัวหน้าแชร์ลูกโซ่บริษัทเวลเอเวอร์เวิลด์ฟอร์ไลฟ์จำกัดสองคนนะฮะ
มาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบรามเบื้องต้นทั้งสองคนเนี่ย
ให้การแบบนี้เขาบอกว่าเขาเป็นสมาชิกของบริษัทดังกล่าวจริง
ซึ่งระหว่างที่เป็นสมาชิกไม่เคยเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้มาก่อน
และก่อนที่จะมาขายทัวร์ได้ซื้อสินค้าและได้รับรางวัล
เป็นแพ็คเกจท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นจริง
บินกลับมารับกลุ่มผู้เสียหายทั้งหมด
แต่ว่ามาถึงวันเดินทางกลับพบปัญหาเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ผลตำรวจตรีประเสริฐเงินยวงผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวว่าในวันนี้จะมีผู้เสียหายประมาณ สามสิบ คน
ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปราม
เพื่อให้ดำเนินคดีกับบริษัทดังกล่าวและกรรมการบริหารบริษัทรวมไปถึงแม่ข่ายในข้อหาช่อกงประชาชน
โดยคดีนี้มีผู้เสียหายจากทั่วประเทศมากกว่า สองพัน คนเลยนะครับ
ขณะที่นางสาวผ่องนภาทิติวัชระผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่า
เพื่อนของเขาเองนี่แหละครับเป็นคนชักชวนให้ไปเที่ยวญี่ปุ่นเพราะว่า
มีโปรโมชั่นตัวถูกจากบริษัทเวฟเอเวอร์ในราคาหมื่นกว่าบาท
สนใจแล้วก็โอนเงินให้แล้วก็ตามเดินทางมาตามเวลานัดหมาย
แต่ว่าไม่พบตัวแทนและไม่มีเอกสารใดมีเพียงสลิปการโอนเงินเท่านั้นครับ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็ไม่สามารถติดต่อตัวแทนหัวหน้าทีมได้อีกเลย
จึงเดินทางไปแจ้งความนะครับส่วนคณะที่ร่วมเดินทางบางคนที่พบที่สนามบินก็บอกว่า
ยังเชื่อมั่นว่าจะได้เงินคืนจากหัวหน้าทีมจึงไม่เข้าแจ้งความ
ยังคงมีกลุ่มที่เห็นด้วยแล้วก็กลุ่มที่ไม่เห็นด้วยนะฮะ
ผู้ที่กระทำความผิดนั้นมีประวัติเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้อย่างต่อเนื่องครับ
และเคยถูกออกหมายจับแต่ผู้เสียหายยอมความแล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อ
เป็นเปลี่ยนชื่อบุคคลหลายครั้งต่อหลายครั้งเพื่อจัดฉากเป็นการตั้งบริษัทขึ้นมา
โดยตำรวจจะตรวจสอบรายละเอียดต่าง
พร้อมประชุมเร่งรัดวางแผนสืบสวนสอบสวน
เพื่อติดตามเงินคืนมาให้ให้มากที่สุด
เพื่อเร่งออกหมายจับพร้อมผู้ร่วมขบวนการ

ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายแชร์ลูกโซ่
แล้วก็ช่อกงประชาชนอย่างชัดเจน
ต้องถูกดำเนินคดีตามมาตรการ
ก็คือเรื่องของยึดทรัพย์ด้วยนะครับ ใช่ค่ะ